วันนี้นะคะตำรวจปราบรามยาเสพติดร่วมกับปปสค่ะ
ได้มีการแถลงข่าวจับกลุ่มเป็นขบวนการลักลอบค้ายาไอซ์ข้ามชาติ
คนด้วยกันนะคะแล้วก็มีของกลางเป็นเงินสดสกุลต่าง
รวมแล้วกว่าสามสิบล้านบาทคือทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
แก๊งนี้เขาใช้ประเทศไทยเป็นฐาน
ในการนำเงินจากการค้ายาเสพติดมาฟอกเงินในเมืองไทย
เขาจะไปซื้อสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์
แล้วก็ไปลงทุนในการทำธุรกิจต่าง
เจ้าหน้าที่ก็เลยปิดล้อมตรวจค้นนะคะ ห้าสิบสี่ จุดพร้อมกันทั่วประเทศ
ปฏิบัติการนี้มีชื่อว่าชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสาม ค่ะ
แล้วก็อายัดทรัพย์สินที่เป็นเครือข่ายของขบวนการ
ลักลอบค้ายาไอซ์ได้เนี่ยรวมแล้วกว่าเจ็ดสิบล้านบาทนะคะ
ติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีค่ะ
เช้ามืดวันที่สิบเก้าเมษายนตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่สิบหน่วยงาน
เข้าตรวจค้นบ้านเล็กที่ หนึ่งเก้าสี่ทับห้าสี่
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
จับกลุ่มนายเชงมีชุยหรือจิมมี่ซุยอายุ หกสิบเก้า ปี
และนางสาววิพารัฐการดีอายุ ห้าสิบ ปี
ผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญารัชดาพิเศษ
ในความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
สนับสนุน หรือช่วยเหลือผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ศาลอาญาได้ออกหมายจับคุณทั้งสองนะครับ คุณ เสียมือซื่อหรือว่าคุณจิมมี่นะครับ หรือคุณเก๊กกอนะ กับคุณวิภารัตน์การดี ในข้อหา สมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพ
ในชั้นการจับกลุ่มนายจิมมี่ได้ให้การปฏิเสธ
โดยยอมรับว่าเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับ
แต่ไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับยาเสพติด

ประเทศไทยเพื่อพักผ่อนมานานกว่า ห้า ปี

เป็นบ้านของนางสาววิพารัฐเพื่อนสนิท
ไม่รู้ตรงนี้ยังงงอยู่ อ่ายังงงอยู่ ยังงงอยู่ คือเราก็ปฏิเสธว่าเราไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยว

แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจค้นจะเห็นได้ว่ามีทรัพย์สินต่าง
จำนวนมากค่ะที่มีการครอบครอง
ไม่ว่าจะเป็นเงินสกุลต่างประเทศ
รวมไปถึงโทรศัพท์มือถือแล้วก็เอกสารทางการเงินต่างนะคะ
ซึ่งจากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจ
พบว่าเงินที่มีการนำมาใช้จ่าย
รวมไปถึงก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างในพื้นที่นี้
น่าจะมาจากการค้ายาเสพติดค่ะ
ข้อมูลการสืบสวนของตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่ติดตามความเคลื่อนไหวมาหลายปี
พบว่าจิมมี่ใช้ไทยเป็นฐานสั่งการลำเลียงยาเสพติดมานานกว่า สิบ ปี
และเป็นผู้เดินทางไปเจรจากับนายซางคิมซุยที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
และเป็นตัวกลางประสานกับประเทศไต้หวันในการจำหน่ายยาเสพติดให้กับนางวลัยพันธ์เพชรพงศ์หรือเจฟง
เครือข่ายยาเสพติดในจังหวัดเชียงราย ซึ่งทำหน้าที่ติดต่อซื้อยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน
และติดต่อกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในประเทศ
เงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดทั้งหมด
ถูกนำมาฟอกเป็นทรัพย์สินในหลายจังหวัด
มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท

ได้เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับหกแปด หมู่ที่ สิบสอง
ในอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ของนางอำพรแซ่ลีหรือเสียวซิล
ซึ่งตำรวจตรวจพบการทำธุรกรรมทางการเงิน

โดยนางเสียวซิลถึงกับหน้าถอดสี

และยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติด

ก็จะมีคนที่เกี่ยวข้องอยู่จำนวนหลายคน
ซึ่ง ลักลอบค้ายาเสพติดลำเลียงยาเสพติด
บางส่วนก็นำเงินจากการค้ายาเสพติดเนี่ย
ส่งไปให้ กลุ่ม เครือญาติพักพวก

ไม่ใช่เพียงพื้นที่ภาคเหนือเท่านั้นที่มีการเปิดยุทธการ

เพราะการเข้าตรวจค้น ห้าสิบสี่ จุดทั่วประเทศ
ได้เข้าปฏิบัติการทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง
และจุดสำคัญคือในพื้นที่ตำบลสำนักขามอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ซึ่งจากการสืบสวนพบข้อมูลว่า
ได้นำเงินจากการค้ายาเสพติดมาฟอกเงินผ่านธุรกิจต่าง
มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ภายใต้ชื่อเครือข่ายเฮียเตียว
และนี่เป็นครั้งแรกที่การปราบรามยาเสพติด
รุกคืบกลุ่มทุนและกลุ่มผู้สั่งการ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน